เมื่อวานี้หลายท่านก็ได้เห็นเป็นบุญเหมือนกัน
นั่นก็คือครูบาบุญชุ่มนะครับครูบาบุญชุ่มนะครับเดินทางลงมาจากถ้ำ
แล้วก็ได้ร่ายบทสวดสุดขลังหลังเข้าไปปฏิบัติกรรมฐาน
ตัวออกไปวิปัสนาแล้วก็ปิดวาจาเป็นเวลากว่าสามเดือนแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้หลายคนได้ไปเฝ้าครูบาบุญชุ่ม
และหลายคนได้ดูผ่านทีวีแบบนี้ก็บอกเป็นบุญนะฮะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้พระครูบาบุญชุ่มยานสังวโร
ได้ปวารณาออกจากกรรมฐาน
โดยมีลูกศิษย์และศรัทธาญาติโยม
มารอขณะลงมาที่ถ้ำเมืองแก๊สรัฐฉานประเทศพม่านะครับ
โดยท่านได้แสดงธรรมเพื่อเป็นธรรมทานแก่คณะลูกศิษย์
ศรัทธาญาติโยมทั้งชาวไทยและชาวไทยใหญ่รวมถึงชาวพม่า
ที่มารอรับจำนวนมากบริเวณหน้าถ้ำนะครับ
พร้อมกันนี้พระครูบาบุญชุ่มยังปลงผม
ภายหลังจากที่ไม่ได้ปลงผมมานานถึงสามเดือน

ศิษย์พระครูบาบุญชุ่มระบุว่า
พระครูบาบุญชุ่มได้เข้าปฏิบัติพระกรรมฐาน
ในถ้ำสามเดือนในช่วงเข้าพรรษาที่ถ้ำเมืองแก๊สรัชฉาน
ทุกครั้งที่พระครูบาบุญชุ่มเข้าถ้ำ
เพื่อปฏิบัติกรรมฐานจะปิดวาจาไม่พูดไม่จา
ไม่พบไม่เจอกับใครจนกระทั่งถึงวันออกพรรษา
ก็ปฏิบัติเช่นนี้มาเป็นระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ตามแนวทางของพระป่าพระป่าอรัญวาศีนะครับ
หากท่านว่างเว้นจากการปฏิบัติธรรมใด
ก็จะใช้เวลาในการวาดภาพ
ครั้งนี้ก็เหมือนทุกครั้งที่ออกจากกรรมฐาน
พระครูบาบุญชุ่มจะแสดงธรรมโปรดศรัทธาญาติโยม
ที่หน้าถ้ำประมาณ สามถึงสี่ วันก่อน
บริเวณสาราที่ลูกศิษย์สร้างไว้ให้
จากนั้นพระครูบาบุญชุ่มจะเดินทางไปโปรดสัทธาญาติโยม
ก่อนจะเดินทางกลับไปยังวัดดอนเรือง
เมืองพงศ์ที่ประเทศพม่าต่อไปนะครับ